เรื่องที่น่าตกอกตกใจพอสมควรคือเรื่องของวัยรุ่นเวลาไล่ล่าตีกัน
ถึงขั้นยิงกันเนี่ยโอ้โหเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ
โดยที่จังหวัดขอนแก่นนะครับวัยรุ่นนับสิบคนขี่จักรยานยนต์
วิ่งขี่ไล่ล่ากันมาเลยนะครับกับสองคันแรกที่เห็นอยู่ในจอไปเมื่อสักครู่นี้
นี่คือสองคันแรกนะครับที่หนีกลุ่มวัยรุ่นยี่สิบกว่าคน
ไม่แน่ใจขับมายี่สิบกว่าคันหรือไม่นะครับแต่ว่าขับไล่ตามสองคันนี้มา
ใช่ ไอ้สองคันนี้ ขับหนีมาก่อนแล้วเห็นท่าไม่ดีอาจจะหนีไม่พ้น
ก็ไปจอดรถอยู่หน้าร้านที่ขายหม่ำ แล้วทีนี้เนี่ยจอดปุ๊บวิ่งเลย
ส่วนที่เห็นอยู่ในไอ้วงกลมแดงนี่คือกลุ่มวัยรุ่นที่ตามมาหนึ่งในนั้นที่วงกลมแดงเอาไว้
เพราะว่าเขามีปืน ไอ้กลุ่มนี้เนี่ยหนึ่งในนั้นมีปืนด้วยนะครับ โอ้โห
พอเสร็จป๊าบเนี่ยนะฮะเนี่ยถือปืนแบบนี้โอ้โหเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านหม่ำที่ขายอยู่ตรงนั้นนะครับคนนี้ครับเดินออกมาทันที
นี่คือคนนี้เจ้าของร้านนะแต่เดินออกมาในหวังจะไกลเกลี่ย แล้วต้องถือปืนมาด้วยเหมือนกัน
เพราะว่าวัยรุ่นก็เยอะด้วยแล้วเขามีปืนด้วยอะค่ะ ตัวเองไง
ก็ไปสอบถามนะครับเจ้าของร้านก็คือนายธรรมรัฐโพสุวรรณอายุสามสิบเก้าปีคนนี้เนี่ย
เขาบอกว่าเขาเปิดร้านขายหม่ำตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็ในช่วงของการเกิดเหตุเนี่ยเขาบอกให้ภรรยาแล้วก็ลูกเนี่ยที่หลับอยู่นะ
แล้วก็ตื่นมาเพราะได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ไงบอกว่าทั้งสองคนอยู่ในบ้านเนี่ยไม่ต้องไปไหนเดี๋ยวพ่อลงไปจัดการเอง
แล้วทีนี้เนี่ยพอตอนเดินลงมาเนี่ยก็เจอกับกลุ่มวัยรุ่นประมาณสักยี่สิบคนได้แล้ว อืม
เข้ามาเดินอยู่เต็มหน้าร้านไปหมดเลยนะครับเพื่อที่จะไล่ล่าไอ้คู่อริ ที่ขับมาก่อนสองคนเนี่ยที่เห็นไหมตามกล้องวงจรปิดเนี่ยวิ่งกันไปแล้ววิ่งไปแล้ว
ตอนแรกเนี่ยวิ่งผ่านมาข้างหน้านะแล้วก็วิ่งเข้าป่าไปเลย เพื่อที่จะหลบไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ให้ได้ทันนะครับ ค่ะ ค่ะ
ยังไงซะพอหลบเข้าไปแล้วเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นไอ้ยี่สิบคนที่มันมาเนี่ยมันก็พยายามตามหาแต่มันไล่ล่าแล้วมันหาไม่เจอ
แต่มันก็ไม่ลดลาบความพยายามนะกลุ่มนั้น ก็ไปดักรออยู่ที่หน้าโรงพยาบาลที่มันห่างไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
ก็ไม่ไกลมาก อะก็กะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมันโผล่มาแล้วก็เดี๋ยวจะไปไล่จัดการ และจากนั้นประมาณสักสิบนาทีไอ้วัยรุ่นสองคนแรกที่ขับหนีมาเนี่ย ก็เดินมาหาเจ้าของร้านแล้วก็ถามว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นวันนั้นมันไปยังครับก็นั่งคุยกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็ได้ความว่า ไอ้กลุ่มวัยรุ่นสองคนที่หนีมาเนี่ย อืม

ก็ดูแล้วว่ามันมันต้องมีเหตุการณ์ที่ไม่ดี ผมก็เลยลุกขึ้นมา ก็เลยลุกขึ้นมาดูเพราะว่ากลัวว่าจะเข้าไปในร้านไม่ไม่นานนะประมาณไม่ถึงสามนาทีสามสี่นาทีนี่แหละ พวกผมตะโกนไล่ออกมาว่าให้ออกไปเงี้ย บอกจะทำอะไรกันไม่ให้ทำอะไรกันงั้นอะไร เงี้ย ผอืม อืมอืมอืมค่ะ มมาไล่ให้ออกไปก็มันก็หนีกันออกปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปเลยแต่ว่า ก็ไม่ได้ออกไปไหนมันก็ไปดักรออยู่ตรงประมาณหน้าโรงพยาบาลเนี่ย ห้าร้อยเมตรเนี่ยแหละ อืม
เอาล่ะเหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตนะครับ ทางตำรวจ ก็ได้เรียกชุดสืบสวนมาประชุมวางแผนเลยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับถึงแม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตก็ตามเพราะว่าไอ้เหตุการณ์อย่างนี้มันอุกอาจมากๆแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มผู้ก่อเหตุก็เป็นวัยรุ่นเท่านั้นเองนะครับตั้งชุดสืบสวนมาแล้ววางแผนกันด้วยเพื่อที่จะติดตามหาตัวกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองฝ่ายเลยนะ ทั้งสองฝ่ายมาเพื่อสอบสวนก่อนโดยได้ภาพวงจรปิดจาก ทางเจ้าของร้าน ค่ะ
แล้วถ้าหากจับตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วก็จะแจ้ง ข้อหาด้วยนะก็ คืออย่างแรกเลยทำให้ผู้อื่นตกใจกลัว แล้วก็ข้อหาที่เกี่ยวข้องกับพรบอาวุธปืนด้วยรวมถึงอันนี้สำคัญ น่าจะต้องทำให้ได้อย่างจริงจังก็คือเรียกผู้ปกครองมารับทราบถึงพฤติกรรมบุตรหลานเพื่อไม่ให้มาก่อเหตุซ้ำอีค่ะ อืมค่ะ ก เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะแล้วก็คนที่จะค่ะ
ลูกหลานของเรานะคะก็ต้องเฝ้าดูแลสอดส่องนะคะเพื่อที่จะไม่ให้ไปก่อความรำคาญหรือไม่ให้ไปเกิดอุบัติเหตุ